หลังจากที่ไทยรัฐเจาะประเด็นได้เคยนำเสนอเกี่ยวกับความพยายามทวงคืนประติมากรรมพระโพธิสัตว์สำริดที่ไปปรากฏในพิพิธภัณฑ์ต่างประเทศนะครับ
ที่ได้ไปเป็นของจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ของสหรัฐ
ซึ่งจากการประเมินแล้วก็มีแนวโน้มนะครับว่า
หลังชิ้นนี้อาจจะกลับคืนแผ่นดินไทยได้
ไม่ต่างจากทับหลังนารายบันทมศิลป
ไทยได้รับคืนเมื่อเกือบสามสิบปีที่แล้ว
เพราะมีหลักฐานยืนยันนะครับว่า
หลังชิ้นดังกล่าวเคยอยู่ในประสาทหนองหงจริง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือชิ้นส่วนทับหลังที่กำลังจัดแสดง
ภายในพิพิธภัณฑ์ศิลปะเอเชียชงมูลี
ในเมืองซานฟานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
ซึ่งกำลังถูกจับตาโดยเฉพาะในหมู่นักโบราณคดีของไทยในตอนนี้
เนื่องจากเชื่อว่าทับหลังชิ้นนี้ถูกลักลอบนำออกจากพื้นแผ่นดินไทย
หลังชิ้นนี้สูง ห้าสิบห้าจุดสอง เซนติเมตร
กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เซนติเมตร
และมีความหนาประมาณ สามสิบห้าจุดหก เซนติเมตร
โดยจากข้อมูลของเว็บไซต์พิพิธภัณฑ์ระบุชัดเจนว่า
พบที่ปราสาทหนองหงษ์จังหวัดบุรีรำ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย
โดยมีอายุในช่วงคริสต์ศักราชที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพัน
โดยตัวทับหลังสลักจากหินทราย
ข้อสังเกตเกี่ยวกับการถือครองทับหลังชิ้นดังกล่าว
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เมื่อเพจสำนึกสามร้อยองค์
ที่ถูกตั้งขึ้นเพื่อติดตามและทวงคืนพระโพธิสัตว์สำริท
จากปราสาทปลายบัตรสองที่ไปปรากฏในพิพิธภัณฑ์ต่างประเทศ
นำข้อมูลและรูปภาพที่ทางพิพิธภัณฑ์เผยแพร่

เปรียบเทียบกับภาพถ่ายของอาจารย์มานิตวัลลิโภดม
ที่เคยถ่ายภาพทับหลังชิ้นดังกล่าว
ก่อนจะหายไปจากปราสาทน้องหงษ์จังหวัดบุรีรำ
และพบว่ามีลักษณะหลายอย่างที่ตรงกัน
ธนงศักดิ์หานวงศ์นักวิชาการอิสระ
ซึ่งติดตามการทวงคืนโบราณวัตถุของไทยมาตลอด

ทับหลังชิ้นนี้น่าจะหายไปหลังพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพัน
ซึ่งเป็นปีที่อาจารย์มานิตวัลลิโภดมเริ่มเข้าไปสำรวจ
ซึ่งนายธนงศักดิ์ยืนยันว่า

เช่นเดียวกับที่เคยเดินหน้าทวงคืนพระโพธิสัตว์สำริท
เนื่องจากทับหลังชิ้นนี้น่าจะถูกลักลอบในช่วงปี สองพันห้า
ช่วงเดียวกับทัพหลังนารายบันทมศิลป์

หน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเต็มไปด้วยข่าวการทวงคืนทับหลังนารายบรรทมศิลป์
หลังจากที่มีความคืบหน้าสำคัญ
เมื่อคณะกรรมาธิการวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว
สภาพผู้แทนราษฎรในขณะนั้น
เดินหน้าทวงคืนทับหลังนารายบันทมศิลป์
ด้วยความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน
ทับหลังถูกส่งคืนกลับไทย

ในวันที่ เจ็ด ธันวาคมปีเดียวกัน
ปรากฏภาพถ่ายว่าทับหลังชิ้นล่าสุด
เคยติดตั้งอยู่ในปราสาทหนองหง
ทำให้โอกาสในการทวงคืนกลับประเทศ
เป็นไปได้ง่ายกว่าการทวงคืนพระโพธิสัตว์สำริท

ไม่ต่างจากการทวงคืนทับหลังนารายบันทมศิลป์

ในปราสาทพนมรุ้งได้ในปี สองพัน